คุณพ่อคุณแม่เนี่ยร้องไห้แทบขาดใจคือลูกชายเนี่ย
รายได้ช่วงยังไม่เปิดเรียนนะคะแต่ปรากฏว่าพลัดตกเรือแล้วก็จมน้ำ
เสียชีวิตค่ะนี่คือความหวังของคุณพ่อคุณแม่
แล้วพอพ่อแม่มาเห็นสภาพศพของลูกเนี่ยร้องไห้กันแทบขาดใจ
น้องน้องก่อนครับ

เดี๋ยวบอยไปไหนอะ

พ่อแม่มาเห็นสภาพศพของลูกร้องไห้กันครับขาดใจ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ แม่นี่ร้องไห้ ครับ
พอเห็นร่างไร้วิญญาณของลูกชาย
ตุการณ์นี้แปดโมงเช้านะคะตำรวจได้
รับแจ้งว่ามีผู้สูญหาย แล้วก็ไปตรวจสอบ
บที่คลองรังสิตประยูนศักดิ์รังสิต
ครนายกอะนะคะที่คลองหนึ่งนะคะ พอไปตรวจสอบ
เนี่ยนะก็มีทั้งตำรวจมีทั้งแพทย์โรงพยาบาลประชาธิ
ปัตย์มีทั้งเจ้าหน้าที่อาสามีทั้งป่อเต็กตึงที่
บอกว่าเด็กศูนย์หายคนศูนย์หายเนี่ยเขาก็ไป
ดำลงไปดูในน้ำเป็นชุดประดาน้ำ
นะคะตรงนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชื่อ
ดัง ก็คนก็ไปมุงดูกันเยอะใช้เวลาสี่สิบกว่านาทีเจอ
ค่ะแล้วก็นำร่างขึ้นฝั่งค่ะ ผู้เสียชี
ก็เป็นผู้ชายนะคะ อายุสิบเจ็ดนะคะนายพิทวัฒน์
นักเรียนโรงเรียนชื่อดังย่านอำเภอธั
บุรีอะค่ะ ใส่เสื้อยืดสีส้มกางเกงยีนขายาวไม่มีบาดแผล
ไม่มีอะไร ทางเจ้าของเรือบอกว่าผู้เสียชีวิตเข้ามาทำงานหารายได้
พิเศษในช่วงที่ยังไม่เปิดเรียนคุณผู้ชม เนี่ยนะคะแล้วก็พา อืม
ข่าวไปดูจุดเกิดเหตุก็คือที่หัวเรือครับตอนเกิดเหตุ
เจ้าของเรือบอกว่าผู้เสียชีวิตอยู่ตรงเนี้ย แต่ไม่รู้
เหมือนกันว่าตอนนั้นยืนหรือนั่งอยู่เพราะจัง
หวะที่ตกลงไปอะเด็กที่ร้านก็ร้องขอความช่วย
เหลือช่วยด้วยช่วยด้วย แต่เขาก็ตกใจแล้วก็แปลกใจ
มากว่าตกลงไปได้ยังไงเพราะว่าเรือตรงนี้แข็งแรง แล้วก็ครับ
ไม่เคยมีอันตรายมีเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้นเลย เด็กที่เสียชี

เป็นนักกีฬาโรงเรียนด้วยนะคะมาทำงานได้
กว่าวัน มาทำงานพิเศษเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณ
แม่ก็ทำงานที่นี่อยู่ก่อนแล้วก็เลยให้ลูกชาย
มาช่วยทำงานมาช่วยหารายได้
พิเศษ เด็กเป็นเด็กขยันน่ะ มาทำงาน ครับ
แต่เจ็ดโมงเช้าอะค่ะ คือร้านเปิดเก้าโมง เด็กขยัน อ่า
มากมาถึงตั้งแต่เจ็ดโมงแล้วก็อยู่จนร้านปิดสี่
โมงเย็น ตำรวจก็บันทึกภาพเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะให้

วิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะคะ เพื่อตรวจสอบ ครับ
สาเหตุการเสียชีวิตที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง